ท่านผู้ชมครับเรื่องของวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าในไทยเนี่ย
อย่างที่ทราบนะครับรัฐบาลตั้งเป้าจะฉีดให้ได้ร้อยละเจ็ดสิบของประชากรในประเทศ ค่ะ
ก็หนึ่งร้อยล้านโดสเนี่ยที่เข้ามาในปลายปีเนี่ยจะฉีดให้ได้หนึ่งร้อยล้านโดสคนละ
คนละสองเข็มสองโดสก็ประมาณห้าสิบล้านคน
แต่อาจจะเข้ามาไม่เยอะไปตรวจสอบจากเว็บไซต์
เมื่อวานนี้มีการแถลงกันชัดเจนแล้วเว็บไซต์ที่เขาเคยเป็นสำนักข่าวที่เขาเป็นสำนักข่าวนะ
ของทางต้นทางเนี่ยเขาก็เคยลงภาพแผนที่ประเทศไทยไว้แล้วเนี่ย
เหมือนกับเขาก็ลบชื่อประเทศไทยอะไรไปเป็นลักษณะของฉุกเฉินอนุมัติฉุกเฉิน
ถ้าจะนำเข้ามาก็ต้องมีการเจรจาพูดคุยกับทางรัฐบาลแห่งชาติเท่านั้น
แต่ล่าสุดนะครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ได้โพสต์ ภาพเอกสารแผ่นนี้ ผ่านทางทวิตเตอร์ของนายยุทธพงศ์นะครับ
บอกว่าเป็นเอกสารการฉีดวัคซีนโดยศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐ
เมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายนให้หน่วยแพทย์ของสถานทูตสหรัฐอเมริกา
พร้อมกับระบุข้อความนะครับ
นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยนะครับ
เป็นคนเปิดเผยนะครับบอกว่าวัคซีนโควิดของบริษัทไฟเซอร์เข้ามาประเทศไทยแล้ว
ใครว่าไม่มีหรือไม่จริง พลเอกประยุทธ์ออกมายืนยันด้วย
เราก็เลยสอบถามไปนางนายุทธพงศ์นะครับ
นายุทธพงศ์บอกว่ามีหลักฐานยืนยันว่าวัคซีนไฟเซอร์ถูกนำมาใช้ในไทยจริงจำนวนหลายโดส
และมีคนไทยที่ได้ฉีดด้วยที่ออกมาเปิดเผย
ไม่ได้ต้องการจะสร้างความขัดแย้งหรือจับผิด
แต่ต้องการให้คนที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงเท่านั้น
ส่วนตัวคิดว่าไม่ผิดที่สถานทูตสหรัฐจะนำวัคซีนไฟเซอร์มาใช้ในไทย
แต่วัคซีนทุกโดสที่เอาเข้ามาควรต้องได้รับการตรวจสอบ
ไม่เช่นนั้นใครจะเอาอะไรเข้ามาแล้วอ้างว่าเป็นเอกสิทธิ์คงจะไม่ได้
อันนี้คุณยุทธพงศ์บอกนะครับ ส่วนที่บอกว่านายทักษิณให้ข้อมูลเป็นเท็จ
เห็นว่าสิ่งที่นายทักษิณพูดเป็นเรื่องจริงเนื่องจากมีการนำวัคซีนไฟเซอร์
ได้เข้ามาใช้ในไทยจริงแต่จำนวนคงจะไม่มาก
แต่จะเอาไปใช้กับใครนั้น ก็คงต้องชี้แจงให้คนไทยได้เข้าใจด้วย
พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดรัฐบาลถึงเลือกวัคซีนไม่กี่ยี่ห้อ
มาให้คนไทยฉีดโดยที่คนไทยไม่มีทางเลือก
เดี๋ยวฟังนะฮะที่เราถามไปยังคุณยุทธพงศ์นะครับ
มีการนำวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย
นำเข้ามาในประเทศไทยนะแล้วก็ในใบที่มีการนำเข้า

แล้วก็แต่เข้ามาเนี่ยก็คงเป็นปริมาณ
จำนวนนึงซึ่งจะมากน้อย
เท่าไหร่เนี่ยนะครับมันต้องให้ทาง สถานทูตอเมริกาเนี่ยเป็นคนชี้แจงถูกไหมครับแต่ว่ามีมีการนำเข้ามาใช้ในทางการแพทย์เป็นกรณีฉุกเฉินเร่งด่วนนะครับ
คุณยุทธพงศ์บอกว่าเดี๋ยวหลักฐานทุกอย่างที่มีเนี่ย
จะแถลงข่าวอีกครั้งวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
ที่ที่ทำการพักเพื่อไทยนะครับ
คือเมื่อวานบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยเนี่ยได้ออกแถลงการ

แล้วการเจรจาพูดคุยต่างเนี่ย
ก็จะผ่านทางรัฐบาลแห่งชาติเท่านั้นนะครับ
อันนี้ในส่วนของที่คุณทักษิณเขาเปิดเผยนะ
แล้วบอกว่ามีบางส่วนที่มันเข้ามา
จะมากจะน้อยหรือว่าจะเข้ามาทางไหนยังไงเนี่ย